ใช่ เราพยายามจะใช้อะไรที่มันหาได้ไม่ยากเกินไป ทันทีเลย
แล้วก็จะเอาเรื่องของความเป็นพื้นถิ่น

ตรงแม่ กำปองเนี้ยเขาจะทำไส้อั่วกินเอง ครับ

อย่างที่บ้านแม่กำปองไม่มากก็น้อยก็จะต้องมีสักบ้านหนึ่งที่ทำ

ก็เหมือนเลือดมันไปเลี้ยงตาเยอะมากตอนเนี้ย